ใครเหนื่อยเราไม่เหนื่อยใครเมื่อยเราไม่เมื่อยทำงาน

ชาติใช่เมื่อกลางดึกลงพื้นที่ ไปดูรถ ไปไหนอีกอะเมื่อคืน
นี่ก็เลยกลับมาวิ่งเมื่อเช้าฝนตกเล็กน้อยใช่ป่ะ
ในพื้นที่นะคะแต่ว่าถามว่าเป็นอุปสรรคป่ะ
ไม่ได้เป็นอุปสรรคเขาก็วิ่งกันไปนี่แหละค่ะ